ท่านขจิตประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมขจิตชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคเพื่อไทยจังหวัดอุดรธานี ขอประท้วงท่านประธาน
และประท้วงนายกรัฐมนตรี ที่ชี้แจง ว่าทำผิด ข้อบังคับข้อหนึ่งร้อย
เจ็ดสิบเจ็ด ข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเขียนว่า
ให้นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีเท่านั้นที่มีสิทธิอภิปรายชี้แจง การอภิปรายชี้แจง
ต้องชี้แจงคำอภิปรายของสมาชิกแต่ละคน ตามลำดับหรือจะรอรวมชี้แจง
ครั้งละหลายหลายคนก็ได้ ผมมีความเห็นผมฟังนายกรัฐมนตรีตอบ
ไม่ใช่คำชี้แจง ไม่ได้ตอบคำถามสมาชิกที่อภิปราย
หรือไม่ต้องตอบคำถามก็ได้แต่ต้องชี้แจง
ว่าตัวเองจะพ้นผิดอย่างไร วันนี้ไม่มีสิทธิ์จะมาบ่น
ท่านประธานทำไมไม่ใช้ข้อบังคับข้อนี้แล้วปล่อยให้นายกรัฐมนตรีหรือใครบ่นไม่ได้
ที่นี่คือการอภิปราย ไม่ไว้วางใจ ท่านประธานครับขอประท้วงครับ ท่านประธานครับขอประ
เป็นมาตรการที่รุนแรงที่สุดของสภาแห่งนี้ ครับท่านท่านกจิตครับ
ไม่ต้องมาขอความเมตตา ไม่ต้องมาขอคำแนะนำไม่มี
วันนี้มีแต่ยกมือ ให้ออกจากตำแหน่ง เท่านั้น ต้องมีความรับผิดชอบครับท่านท่านกจิตครับท่าน ท่าน ประท้วง
ท่านประท้วงผม เขาไหมว่าย้ายอายการย้ายตำรวจที่ทำดี ไม่ใช่การ
ท่านท่านท่านขจิตครับผม รับ ผมรับฟังที่ท่านประท้วง ครับ
ผมผมรับฟังที่ท่านประท้วงพอเข้าใจแล้วครับ สภาครับท่านประธานใหญ่ที่สุด
เชิญเชิญ ดำเนินการตามข้อบังคับนี้ แล้วอย่าให้ใครมาบ่นใครมาอบรม
ท่านประธานค่ะ เข้าใจแล้วครับท่าน ผมผมรับฟังคำประท้วงของท่าน
ขจิตผมขอชี้แจง ขอขอชี้แจงคำได้ขอวินิจฉัยนิดหนึ่งครับ
จริงๆแล้วเมื่อกี้นี่ท่านท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็อธิบายยาว ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะท่านอธิบายยาวหรือเปล่าอยู่ในประเด็นไหม
ผมจึงเรียกท่าน เลขาธิการสภา เช็คข้อมูลดูซิ
ก็ปรากฏว่าท่านนายกท่าน ตอบคำถามย้อนไปตั้งแต่ท่านสมาชิกอภิปรายตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
นั่นไม่ได้ตอบคำถามเฉพาะของคุณจิราพร นะครับนี่นี่ขอเรียนให้ทราบ
ผมผมให้เจ้าหน้าที่เอาขึ้นมาให้ดูว่ามีประเด็นไหนบ้างนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีประเด็นของท่านพิจารณ์มีประเด็นของท่านจิรพรและประเด็นท่านอื่น
ผมก็เลยอนุญาตปล่อยให้ท่านชี้แจงไป
ส่วนท่านจะจะบ่นอะไรบ้างนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับ
พวกเราก็อภิปรายท่านแต่ละคนก็ คนละชั่วโมงสองชั่วโมง
ท่านนายกจะชี้แจงบ้างก็คงเป็นเรื่องปกตินะครับ
แต่ละฝ่ายใช้เวลาของตนเองฉะนั้นก็ขอกรุณาให้ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
เชิญท่าน ท่านประธานคะ ขอท่าน
ท่านประธานครับผมชัยวุฒิธ นาคมานุ สรณ์ครับ แต่ ท่านชัยวุฒิก่อนครับเชิญครับ
กลับเรียนท่านประธานครับผมชัยวุฒนาคมนุสรณ์
บัญชีรายชื่อพลังประชารัฐครับ ก็ขอเรียนท่านประธาน
ขอประท้วงท่านประธานนะครับว่าอยากให้ท่านควบคุมการอภิปรายให้เป็น
ตามข้อบังคับ ด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับ
เพราะว่าท่านสมาชิกผู้นี้ที่ที่มาประท้วงท่านท่านที่แล้ว
เนี่ยท่านไม่ได้อยู่ในข้อบังคับนะครับเพราะท่านนายกก็ได้ทำหน้าที่
แล้วก็อภิปรายชี้แจง ข้อซักถามของสมาชิก
ซึ่งผมฟังมาก็มีเหตุมีผลนะครับและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนด้วย
แต่ท่านไม่พอใจอะไรก็ไม่ทราบนะครับลุกขึ้นมาประท้วงโดยไม่มีเหตุผล
แล้วก็ขัดข้อบังคับด้วยนะครับไม่ได้เข้าข้อบังคับเลย
อยากให้ท่านประธานควบคุมการประชุมให้เรียบร้อยกว่านี้ครับ

ครับท่านท่านผู้ประท้วงนะครับ ท่านประธาน
จริงแล้วผมขอวินิจฉัยก่อนนะครับ
จริงๆแล้วผมก็ฟัง ที่ท่านกจิตบอกว่าขัดข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนี้
เอ่อมันไม่ขัดนะครับ เพราะว่า

ฉะนั้นท่านนายกก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงได้นะครับ

คุณปรินาถ้าจะประท้วงประเด็นเดียวกัน
ก็มันมันได้ วินิจฉัยไปแล้ว คนละประเด็น

ไม่ผมผม เวลา มีท่าน สมาชิก ประท้วง ขอนิดเดียวค่ะท่านประธานคะขอนิดเดียวค่ะ
ฟังก่อนครับเวลามีท่านสมาชิกประท้วงนี่
ผมก็จำเป็นต้องฟังคำชี้แจงว่าประท้วง